เดี๋ยวเราจะขั้นไปดูต่างจังหวัดกันหน่อยนะคะ
พื้นที่ภาคเหนือที่เชียงราย

ก็เชื่อว่าน่าจะเหมือนกันทุกพื้นที่ทุกจังหวัดนะคะ
คือรอดูข่าวรอฟังข่าวรอฟังคำตัดสิน
จากสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ที่เชียงรายเรามีคุณจอมพลดาวสุโขอยู่ที่นั่นนะคะ
ติดตามบรรยากาศจากคุณจอมพลค่ะ
ค่ะในพื้นที่เชียงรายเนี่ยนะคะคุณจอมพลก็ไป

ครับด้านหลังของผมนี้คือตลาดสดเทศบาลหนึ่งนะครับ
หลายคนรู้จักในชื่อของกาดหลวงเชียงไฮ

ที่ใหญ่ที่สุดอีกแห่งหนึ่งของอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ
บรรยากาศในตอนนี้แม้ว่าตลาดจะเริ่มวาย
แล้วก็ฝนตกลงมาเล็กน้อยนะครับ
แต่ว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่พบว่าการจับจ่ายซื้อของ
ยังเป็นไปอย่างคึกคักพร้อมกับความสนใจ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันนี้เกี่ยวกับการพิจารณาคดี
นางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี

คนในตลาดส่วนใหญ่จะยังไม่มีเวลาในการดูข่าวเช้าก็ตามครับ
โดยจากการสอบถามชาวบ้านทราบนะครับว่า
วันนี้จะมีการพิจารณาคดี
นางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี

แต่ส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจรายละเอียด
นายปิยวัตรเงินเย็นเจ้าของร้านนาฬิกาในตลาด

ติดตามข่าวการพิจารณาคดีอย่างต่อเนื่อง
เพราะคิดว่าเป็นเรื่องการเมืองที่มีความสำคัญ

ของอดีตนายกยิ่งรักครับ

ก็ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณหกสิบ
ก็สำคัญเพราะว่ามันเกี่ยวกับการเมืองเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับเมืองเกี่ยวกับประเทศของเราอ่าฮะ
ก่อนหน้านี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามพลตำรวจตรีธนยินเทพรักษาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย
ระบุถึงมาตรการในวันนี้นะครับซึ่งมีการพิจารณาคดีอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร
รวมทั้งคดีระบายข้าว จี ทู จี ที่มีอดีตรัฐมนตรีพาณิชย์และพวกเป็นจำเลย
ว่ามีการเตรียมกำลังร้อยเปอร์เซ็นต์รับมือในทุกอำเภอของจังหวัดเชียงรายครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวมวลชนสนับสนุนนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์ในจังหวัดเชียงราย
พบนะครับว่าส่วนใหญ่ทยอยเดินทางเข้ากรุงเทพตั้งแต่หลายวันก่อน
โดยไม่มีการรวมตัวเดินทางไปกรุงเทพมหานครเป็นกลุ่มใหญ่ครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวียังคงปักหลักที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
และทันทีที่มีความเคลื่อนไหวสำคัญที่กรุงเทพมหานคร
เราจะกลับมาติดตามบรรยากาศที่จังหวัดเชียงรายอีกครั้งหนึ่งครับ
ผมจอมพลดาวสุโขข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดเชียงรายครับ